ครับไปที่จังหวัดเชียงใหม่โอ้โหเรื่องนี้เป็นที่วิพากษ์วิจารณ์
กรณีที่คุณครูภาษาไทยโรงเรียนแห่งหนึ่งที่สรรป่าตองเชียงใหม่
คือกำลังเป็นประเด็นถูกภรรยาร้องเรียน
คือร้องเรียนบอกว่าจะเอาผิดทางวินัย
เพราะว่าสามีเนี่ยไปมีสัมพันธ์ลึกซึ้งกับลูกศิษย์อายุสิบแปดปีฮะ
วันนี้เนี่ยคุณครูท่านนี้ไม่ไปสอนหนังสือที่โรงเรียนนะฮะ
ผู้สื่อข่าวไปตรวจสอบที่โรงเรียนแห่งนี้ครับคุณผู้ชมครับ
อยู่ในอำเภอสรรป่าตองจังหวัดเชียงใหม่
ซึ่งครูก๊อฟเป็นนามสมมุติก็แล้วกันเป็นครูสอนภาษาไทยครับ
ที่กำลังเป็นประเด็นอยู่ว่ามีสัมพันธ์เชิงชู้สาวกับลูกศิษย์อายุสิบแปดปี
คือไม่เจอครูก๊อฟแล้วก็ไม่เจอท่านผู้อำนวยการ
ทราบว่าท่านผู้อำนวยการถูกเรียกเข้าไปรายงานเรื่องนี้แหละ
กับผู้มนุยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเชียงใหม่
ขณะที่ครูก๊อฟ ลางานหรือเปล่าไม่รู้แต่ไม่มาสอนหนังสือ
ประเด็นนี้คุณผู้ชมเกิดขึ้นตั้งแต่เมื่อวานนะครับโดยครูโอปออันนี้ก็นามสมมุติเหมือนกัน
ครูผู้หญิงของโรงเรียนแห่งหนึ่งนะครับในอำเภอสันทรายจังหวัดเชียงใหม่
เธอบอกว่าเธอทนกับพฤติกรรมของสามีไม่ไหวพาทนายความเข้าร้องเรียน กับสพมเชียงใหม่
เพื่อต้องการเอาผิดทางวินัยจากพฤติกรรมที่ไปมีสัมพันธ์เชิงชู้สาวกับลูกศิษย์ของตัวเอง
แล้วมีความสัมพันธ์แบบนี้มาเป็นเวลานานแล้ว
ทั้งที่ได้แต่งงานมีครอบครัวแล้วก็มีลูกอายุสี่ขวบด้วยกันหนึ่งคนแล้ว
แม้จะพยายามอดทนแต่คนทั้งคู่ก็ยังไม่หยุด
ฝ่ายชายเนี่ยยังเอาข้อสอบของครูหลายท่านไปให้เด็กผู้หญิงด้วย
ขณะที่เด็กหญิงคนนี้นะครับก็พยายามโพสต์พฤติกรรมคู่กันในโลกออนไลน์
ช่องทางเลยแหละรวมถึงความพยายามที่จะพูดคุยให้ครูกอล์ฟเนี่ยเลิกกับครูโอปอล์
คือเธอบอกว่าเธอสุดจะทนแล้วขออย่าขาดแล้วก็เรียกร้องค่าเลี้ยงดูบุตร
แต่ครูกอล์ฟเองก็ยังบ่ายเบียงนะครับจึงต้องดำเนินคดีให้ถึงที่สุดฮะ